เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตีสี่กว่านะครับ
เสถียรธรรมสถานย่านวัชรพล
คุณดูสิเปลวเพลิงแดงโหมกระหน่ำ

ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนั้นมันเป็นบริเวณโรงไม้ของเสถียรธรรมสถาน
มีวัตถุพวกไม้ที่มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ของเก่าหนังสือแม่ชี
ตื่นขึ้นมาจากจำวัดตกอกตกใจแล้วฮะ
เปลวเพลิงแดงฉานแบบนี้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ

เจ้าหน้าที่มาถึงก็เห็นเปลวเพลิงแบบนี้
และที่สำคัญคุณดูสิมันมีไฟเหมือนไฟลับจากเสาไฟนี่แหละฮะ
มันน่าจะเป็นสาเหตุของการเกิดไฟฟ้ารัดวงจร
และทำให้สะเก็ดไฟมาโดนบริเวณรั้วของเสถียรธรรมสถาน
ก่อนที่เพลิงจะลุกลามนะครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นชุมชนไงคุณแถวนี้เป็นชุมชนร้านค้า
บ้านเรือนประชาชนหมู่บ้านต่างในซอยวัชรพล
เจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าไฟมันจะลุกลามจากเสถียรธรรมสถานนะครับ
นี่แหละฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีสี่ที่ผ่านมานะครับ
ก็ไฟมันน่าจะเกิดจากสะเก็ด จากหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดนะครับ
แล้วก็ลุกไหม้อย่างรุนแรงลามติดรั้วไม้
เพราะที่เสียนธรรมสถานเขาเป็นรั้วไม้หมดเลยนะ
เป็นกำแพงครึ่งหนึ่งแล้วก็ไม้ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไฟมันลุกลามรวดเร็วนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เร่งฉีดน้ำทำการดับเพลิง
ไม่ให้ลุกลามไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงชุมชนที่อยู่โดยรอบ
แต่ว่าการปฏิบัติการทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากที่เกิดเหตุนะครับมีของเก่า ประเภทไม้นะฮะ
แล้วก็หนังสือท่อนไม้ทั้งหลายแหล่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
รวมถึงมีลมพัดลมพัดแรงเป็นระยะระยะนะครับ
และทางเข้าออกของเสถียรธรรมสถานคือมีทางเข้าทางเดียว

ทีนี้รถดับเพลิงก็เข้าไปไม่ได้ต้องฉีดน้ำสกัดเพลิงเข้าไปดูสิ
แล้วมันติดกับตึกอาคารพาณิชย์ต่างที่อยู่ใกล้เคียงตรงนี้เลยนะครับ
ก็เป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงในการดับเพลิงเพลิงจึงสงบนะครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำ
หล่อไว้ตลอดเวลาไม่ให้มันเกิดไฟประทุขึ้นมาอีกครั้ง
เบื้องต้นครับไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายแม่ชีรอดชีวิตนะฮะ
โดยแม่ชีเสถียรธรรมสถานคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่มาประสบเหตุคนแรกเลย
เล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนเกิดเหตุตนกำลังจำวัดอยู่
จู่ได้ยินเสียงดังผิดปกติรีบเดินออกมาดูครับ
เพราะว่าเกิดไฟไหม้โกดังที่ใช้เก็บไม้เศษไม้ทอดไม้หนังสือ

และทีนี้แม่ชีบอกว่ากลัวว่าจะลุกลามเข้าหมู่บ้านที่อยู่ติดกัน
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้เข้ามาช่วยนะฮะ
เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามระดมฉีดน้ำ
เพื่อดับเพลิงด้วยความยากลำบาก

แล้วก็เจ้าหน้าที่นะฮะคาดว่าสาเหตุนั้น
อาจจะเกิดจากหม้อแปลงที่อยู่ด้านข้างเสถียรธรรมสถานระเบิด
ก่อนจะไหม้สายไฟแล้วก็ลุกลามไปยังโรงเก็บไม้

แต่อย่างไรก็ตามครับต้องรอให้กองพิสูจน์หลักฐาน
หรือพอถอเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติมนะครับ
สรุปหาสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป
ซึ่งเสถียรธรรมสถานถือว่าเป็นสถานที่
ในการรองรับการปฏิบัติธรรมของชาวพุทธนะฮะ
ตั้งอยู่ถนนวัชรพลแล้วก็มีการก่อตั้ง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยแม่ชีสันสนีเสถียรสุดนะครับ
มุ่งหมายนั่นคือการมุ่งพัฒนาชุมชน
สตรีและก็นักบวชโดยใช้หลักพุทธธรรมนั่นเองนะครับ
แล้วก็แม่ชีสันสนีท่านเสียชีวิตไป

แต่ว่าเสถียรธรรมสถานก็ยังคงอยู่
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของหลายคนนะครับ

ก็ต้องดูเรื่องของความเสียหาย
รวมถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ด้วยนะฮะ